ไปดูที่ภาคใต้กันบ้างนะคะที่ภาคใต้ก็มีการทำอาหารแจกเหมือนกันค่ะ
โดยเป็นที่ชุมชนมุสลิมย่านสเตงในจังหวัดยะลานะคะ
ได้ทำกะหรี่ปั๊บแจกให้กับชาวมุสลิมที่เดินทางมาละหมาด
รวมถึงประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ที่หน้ามัศยิตสเตงหัวสะพานถนนสเตงนอกเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลา
กลุ่มอาหารหมู่บ้านสเตงหัวสะพานทำดีเพื่อพ่อรวมตัวทำกะหรี่ปั๊บ
พร้อมติดป้ายแจกถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยร่วมกันกับบรรดาญาติมิตรช่วยกันแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ไปประกอบพิธีละหมาด
และประชาชนที่สัญจรไปมาอย่างไม่คิดเงินนะคะ
โดยตัวแทนกลุ่มอาหารหมู่บ้านสเตงหัวสะพานบอกว่า
การบริจาคขนมกะหรี่ปั๊บในครั้งนี้ กลุ่มของตัวเองรู้สึกภูมิใจค่ะ
ที่ได้ทำความดีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า